ก่อนหน้านี้เคยนำเสนอข่าวไปเป็นคดีฆาตกรรม
คือเป็นคนแก๊งนี้ฆ่าเพื่อนร่วมชาติแล้วก็ไปฝังดิน
แล้วก็ไปขุดเจอแต่คราวนี้มาอีกคดีนึงค่ะ
เป็นแก๊งเดิมนี่แหละค่ะแต่ว่าไปไล่ทำร้ายคนอื่น

ซึ่งตอนนี้ตำรวจเรียกตัวผู้เสียหายที่ถูกรุมทำร้าย
เข้ามาให้ปากคำแล้วเพื่อที่จะเตรียมตัวดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปค่ะ
ศูนย์อาชญากรรมข้ามชาติชนบุรีสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา
เรียกตัวนายพลรัฐชาติบุตร นายนัทพงศ์ภูลเจริญ
ซึ่งเป็นเหยื่อที่ถูกแก๊งบิ๊กไบท์รุมทำร้าย
มีคลิปแชร์ออกไปในโลกออนไลน์นะคะ
ก็เรียกมาเพื่อที่จะชี้ตัวยืนยันผู้ก่อเหตุค่ะ
ซึ่งนายพลรันและเพื่อนยืนยันนะคะว่า
ชี้ตัวนายจรลีเป็นชาวออสเตรเลีย
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนร้ายที่มารุมทำร้ายที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
ตำรวจยังได้เรียกนายนพรัชประครองยศ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกแก๊งบิ๊กไบท์แก๊งนี้

คือแก๊งนี้ไปไล่รุมทำร้ายคน
แล้วก็มีคนบาดเจ็บหลายคนเลย

ตัวเองไม่ได้วิ่งราวทรัพย์ของกลุ่มที่มาทำร้ายนะ
แต่ที่ขับรถตามกลุ่มนี้ไปเนี่ยเป็นเพราะว่าถูกรถกลุ่มนี้เฉียวชนค่ะ

ขี่มาก็ยังโดนชนเลยครับแต่เขาไม่เป็นอะไรมากเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรครับ
นี้ก็ไม่มีอะไรครับตอนเขาขี่มาก็แบบ
กระจกไม่แตกครับ ใช่ครับไม่ได้ไปกระชากทงกระชาก
ทองอะไรไม่มีครับ ใช่ครับ ตอนที่เขาปาไปกัน กระจกก็ไม่ได้แตก
มีความรู้สึกไงที่กลายมาข่าวกลับมาคนโพสต์เฟซอะไรอย่างนั้นเรามีความรู้สึกยังไง โอ้บางทีผมก็คิดมากครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่แคร์ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะครับผมไม่สนใจอยู่แล้วครับเพราะผมไม่ได้ผิดจริง
ถ้าผมผิดผมก็ยอมรับผิดไปตามผิดอะ
เมื่อสักครู่ที่เห็นในคลิปวงจรปิดเนี่ยที่รุมทำร้ายเนี่ยนะคะ
ก็คือตำรวจเขาก็เห็นหน้าชัดเลยแหละ

ผู้บังคับบัญชาระดับสูงสั่งการเลยนะคะ
ว่าต้องตรวจสอบพฤติกรรมแล้วก็ประวัติของแต่ละคนในแก๊งอย่างละเอียด
เพื่อจะเร่งดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายค่ะ